มาดูเรื่องที่รามคำแหงหน่อยมีคนร้องเรียนค่ะ
บอกว่าหัวจ่ายน้ำดับเพลิงคือมันจมลงไป
แล้วมันระดับใกล้ใกล้กับฟุตบาทเลยกลัวว่าใครจะมาเตะเนี่ยค่ะ
จากจะเอาไว้ช่วยป้องกันภัยจะกลายเป็นทำให้บาดเจ็บซะเอง
คุณนัทพงศ์ดู ถ้าเป็นผมผมได้เตะแน่
ดิฉันก็เตะแน่นอนนะคะเนี่ยคือมันมันแทบจะเหลือแต่หัว
หัวโผล่ขึ้นมา ปกติมันจะต้องมีก้านใช่ไหมคะ โอ้
แล้วมันจะสูงหน่อยระดับเดียวกับประมาณเก้าอี้อะ
แต่มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงนะคะ
ชาวบ้านซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหกออกมาโพสต์ค่ะ
หน่วยงานไหนก็ได้นะคะช่วยมาทำหัวจ่ายน้ำดับเพลิงตรงนี้
มันอยู่ถูกที่ถูกทางหน่อยคนแถวนี้เนี่ยเดินเตะ
เดินสะดุดกันหลายคนแล้วแก้ไขที อื้อหือ
แล้วเขาบอกเขาเห็นมายี่สิบปีได้แล้วนะ นี่ไอ้ไอ้แหลมแหลมนี่
เข้าหลังเท้าพอดีเลยนะ ยี่สิบปีแล้วมันไม่มีใครสนใจจะแก้ไขเลย
เขาไปถามกรรมการชุมชนทำไมไม่แก้เขาบอกเอ้าก็ไม่มีใครมาร้องเรียน
มันก็ตั้งอยู่อย่างนี้นะแล้วมันคงจะตั้งต่อไปเรื่อยนะคะ
ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อะเขาบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไง
วันนี้รู้แล้วร้องเรียนแล้วก็ขอช่วยแก้ไขหน่อยค่ะ
ไอ้หัวแดงนี่คือตั้งมาอยู่กี่ปีแล้วพี่ ผมว่าน่าจะตั้งแต่ ทำถนนพร้อมชุมชนนั่นแหละมั้งครับ
ใช่ครับแล้วมีอุบัติเหตุอะไรไหมครับผมไม่เคยครับไม่เคยเลยฮะ
ไม่เคยมีมีคนมาร้องเรียนอะไรไหมไม่เคยครับไม่เคยเลยเหรอไม่เคยเลย
แต่ก่อนมันสูงหรือมันต่ำครับผมไอ้หัวหัวหัวใจ แต่ก่อนเหรอผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะ
ครับแต่ถ้ามันสูงก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะลงไปต่ำใช่ไหมครับ
คือถนนนี้เขาเพิ่งทำใหม่หรือว่า ทำตั้งนาน ทำตั้งนานแล้วครับ
โอ้หลายปีแล้วครับอ๋อแต่แต่หัวนี่ก็คือก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิม
ก็คงอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมแหละครับเพราะมันยังไม่เคยมีใครทำอะไรเลย
เรื่องปลาปลาหัวแดงเนี่ยครับครับช่วงระยะสองปีที่ผมมารับ
ช่วง สมัยคืนหลังโน้น ก็ไม่เคยมีเรื่องปลาปลาหัวแดงนี่ยังไม่มี
เคยใครแจ้งอะไรก็ไม่มีประชาชนก็ไม่เคยแจ้งอะไร ก็คาดว่าน่าจะมีการทำถนนนะคะเจ้า หน้าที่กทมเขาบอกอย่างนั้น อะ เออ แต่คาดว่าจะมีคนมายกเร็วๆนี้ด้วยค่ะ อะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรียบร้อยแล้วยังไงก็ส่งข่าวหน่อยนะคะ อืมมัน คงไม่งอกมาจากใต้ดิน แน่นอน ครับ